ผู้ว่าคะเจ้าหน้าที่คะมานี่หน่อยมานี่หน่อยช่วยหน่อย
ญาติพวกฉันน่ะเป็นผี ยังไม่ตายนะ อืม ฮะ
ผียังเป็นเป็นผีที่ว่าคือผีพนันเล่นอยู่บ่อนโน้นอะ
บ่อนที่อยู่ห่างจากโรงพักห้าโลจ้ะ เอาแล้ว โอ้โห
เอาแล้วตรงนี้ค่ะคือโรงแรมเมื่อวานตอนประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยนะ
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มบ่อนพนันตรงนี้ค่ะ
ซึ่งผู้ว่านะผู้ว่าชัชวานฉายบุตรเนี่ย
ผู้ว่าลำปางก็สั่งให้ฝ่ายปกครองเอาเจ้าหน้าที่ไปอศไป
แล้วบุกเข้าไปจับกลุ่มซึ่งโรงแรมนี้อยู่ที่อำเภอเมืองลำปางเลยค่ะ
เข้าออกทางเดียว ทีนี้พอนักพนันอยู่ในนั้นปั๊บเนี่ย อ่า
หนีไปไหนไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาล้อมไว้ทั้งหมดนะคะ
พอเข้าไปด้านในก็เจอพวกอะไรโต๊ะผ้าสักกระหลาดขนาดใหญ่
เจออะไรอะพวกของพนันเนี่ย
อุปกรณ์การเล่นพนันไม่ว่าจะเป็นไพ่บาคาร่าไพ่เสือมังกรอุปกรณ์ต่างครบค่ะ
ทีนี้ไปจับกลุ่มนักพนันชายหญิงได้ สี่สิบ คน เงินของกลางอีก แปดหมื่น
ทีนี้พอจับได้ปั๊บก็ต้องประสานกับตำรวจสพเขลังนคร
อยู่ใกล้โรงพักห้าโล ใกล้จังเลยเนอะ
นี่แหละผู้ว่าบอกแบบนี้
ชาวบ้านเขาร้องเรียนทางฝ่ายปกครองมาบอกว่าให้ช่วยหน่อยเถอะ
ญาติเขาเนี่ยเล่นพนันจนเป็นหนี้หัวโตหมดแล้ว
บ่อนตรงนี้นะมันอยู่หน้าหมู่บ้านเลย

อันนี้คือตอนที่เอาตัวนักพนันขึ้นรถ
เพื่อนำไปดำเนินคดีต่อไปนะ
แล้วไม่รู้ว่าเป็นบ่อนของใครคนมีสีคนมีอิทธิพลหรือเปล่า
กำลังตรวจสอบแต่ที่แน่

ห้าเสือโรงพักปล่อยให้มีบ่อนพนันอยู่แบบนี้
คำถามคือชาวบ้านรู้แล้วทำไมคน
ใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ชาวบ้านรู้

ตกใจคิดว่าเป็นผีเผลอใครตายอะไรยังไงที่ไหน
ไม่มีใครตายผีพนันนั่นแหละ